ผู้ใหญ่บ้านหนึ่งนี่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะฮะ

ท่านผู้ชมครับตีหนึ่งกลางดึกคืนที่ผ่านมา

ทางร่วมกระตันยูกับทีมแพทย์เนี่ยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจผู้ใหญ่มด

ผู้ใหญ่มดนี่คือชื่อเล่นชื่อจริงคือนายโชคทวีปัญญาอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ผู้ใหญ่มดเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ
จังหวัดปราจีนบุรี ไปนอนหมดสติน้ำลายฟูมปากอยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริม
สุขภาพตำบลบ้านระเบาะไผ่ อยู่ในตำบลหัวว่านั่นแหละนี่คือผู้ใหญ่มด

แล้วก็รีบกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เสียชีวิตนะครับ
สพรบภัยก็ส่งศพของผู้ใหญ่มดไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนี่ตอนปั๊มหัวใจกันอยู่
แต่คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ใหญ่มดถ้าย้อนไปนะฮะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นอาสาสมัครของทางร่วมกตัญญู
แล้วมาสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อหกกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
นั่นเท่ากับว่าเพิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านได้สิบสามวัน แล้วเมื่อคืนนี้ก็เสียชีวิต ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณรัชชานนท์นะฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้เลิกงาน
มายืนอยู่แถวใกล้จุดที่เกิดเหตุนั่นแหละรอพอสตบ้านระเบาะภัย
เห็นผู้ใหญ่มดเนี่ยขี่จักรยานยนต์มามาจากแยกระเบาะภัยมุ่งหน้าตลาดระเบาะภัย
แล้วเลี้ยวเข้าไปจอดด้านในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
จังหวะนั้นผู้ใหญ่มดแกยืนขึ้นแล้วไอไอแล้วคลำอยู่แถวหน้าอก
ก่อนจะตะโกนเรียกหมอ ตะโกนอยู่ห้าถึงสิบนาทีก็ล้มฟุบลงไป
ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิต เออถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ร่างของผู้ใหญ่มด
ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนแล้วนะครับ
วันนี้ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกระเนธ
นี่ฮะรถกู้ภัยก็ขับนำขบวนมาเลย
เพื่อให้เกียรติกับผู้ตายเนื่องจากเคยทำงานเป็นอาสา
กู้ภัยของร่วมกระตันยูอยู่หลายปี
ก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เพียงสิบสามวัน
ทันทีที่ร่างมาถึงวัดนะฮะ
ญาติก็ร้องไห้กันระงมเลยนะครับ
โดยเฉพาะภรรยาอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
ชื่อคุณอังคณา นี่เป็นลมเลยนะครับ
ต้องมาช่วยกันประคองนะฮะ
ก่อนจะพาไปดูหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะรดน้ำศพแล้วก็บรรจุร่าง ใส่โลง

เราไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับได้คุยกับอาสากู้ภัยที่ไปช่วยกันปั๊มหัวใจผู้ใหญ่มดเมื่อคืนนี้
บอกว่าตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยผู้ใหญ่มดน้ำลายฟูมปากหมดสติ ก่อนจะเสียชีวิต
ซึ่งยังแปลกใจกันอยู่เพราะตั้งแต่เป็นกู้ภัยไม่เคยเห็นคนช็อกหมดสติ
น้ำลายฟูมปากขนาดนี้มาก่อน ส่วนใหญ่อาการแบบนี้เนี่ยมักจะเกิดจากการไปกินอาหารที่มีสารพิษ
ภรรยาของผู้ใหญ่มดอีกคนนึงนะฮะ ชื่อคุณจันเพลอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าเมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่มดออกจากบ้าน ตอนห้าทุ่มยี่สิบสามนาที บอกจะไปโต๊ะสนุก
ไม่ได้บอกว่าจะไปหาใครไปกับใครอะไรยังไง รู้ข่าวอีกทีก็คืออ้าวเสียชีวิต
ผลชนะสูตรเบื้องต้นบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แต่ครอบครัวยังคาใจ เพราะผู้ใหญ่มดเป็นคนแข็งแรงมากไม่มีโรคประจำตัว
เชื่อว่าน่าจะถูกวางยาหรือเปล่าเพราะมีอาการน้ำลายฟูมปากด้วย
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงให้หน่อย
แล้วกำลังรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด ถ้าผลชนะสูตรอย่างละเอียดออกมาอย่างเป็นทางการ
ว่าเกิดจากอะไรก็พร้อมจะยอมรับ
ก็ก็อยากอยู่นะ เพราะว่าตอนเราเองก็ติดใจเนาะ คือติดใจเรื่องน้ำลายฟูมปาก อือฮึ ใช่ คือตัวเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวใช่ไหม ไม่มีเลย ไม่มีค่ะ อืม ก็เป็นไม่ได้ว่าอาจจะโดนอะไรสักอย่าง
คุณจิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราได้แชทสุดท้ายของผู้ใหญ่มดที่แชทพูดคุยเอาไว้นะฮะ
เป็นการคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งนะ ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเมื่อคืนนี้
ค่ะ ก่อนจะออกจากบ้านตอน ยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบสามนาที นี่เขาส่งมาใช่ไหม
ฝั่งขวานี่คือผู้ใหญ่มด ค่ะฝั่งซ้ายคือผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่า
บอกว่าเออเข้าบ้านได้แล้วเก็บรถก่อนแล้วก็ส่งอะไรไม่รู้แต่ยกเลิกข้อความ
แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ร้องไห้มาแล้วพูดว่าเครเข้าใจต้องยอมรับสภาพ
ซึ่งยกเลิกข้อความไปคืออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้แล้วผู้ใหญ่มดก็ตอบกลับมาว่าแป๊บ แป๊บ
นี่นะ อ่า นี่ฮะ อ่านี่

มีต่อแป๊บเดี๋ยวไปหา

จนกระทั่งยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที

บอกร้านปิดยังแถวบ้านมีเสียงปืน
แล้วผู้หญิงก็ถามว่าเข้าบ้านยัง
ผู้ใหญ่มดบอกยิงกันจังอยู่หน้าบ้านอาวุธครบ
แล้วฝั่งผู้หญิงพูดบอกเป็นไร
ไม่แน่ใจว่าเป็นไรกลับหรือเป็นไรครับ

แล้วก็มีแชทที่ผู้ใหญ่มดส่งไปบอก
ทั้งลูกซองยาวเผื่อใครอยากลองของผู้ใหญ่ใหม่
ฝ่ายหญิงก็บอกใช่ลองใจผู้ใหญ่

ลูกปืนเหลือเยอะยิงก็ยิงในรั้วบ้าน
ตายก็ตายฟรีถ้าเก่ง

ไม่รู้เมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่มดได้รับแจ้งเหตุ

บอกที่บ้านตอนห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีบอกจะออกไปโต๊ะสนุก

ใกล้กับจุดที่ผู้ใหญ่มดไปเสียชีวิตนะครับ
ที่รอพอสตบ้านระเบาะภัย

ได้เจอกับผู้หญิงที่ผู้ใหญ่มดแชทคุยด้วยเมื่อคืน

บอกเมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่มดไม่ได้มาหาเธอที่ร้านนะ

ส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับผู้ใหญ่มดคือเพื่อนกัน

แต่ยอมรับว่าช่วงหลังนี่แหละที่จะคุยกันแบบ

เพราะฉะนั้นคำถามครับ

ตำรวจบอกว่าทางญาติของผู้ตายยังไม่ได้มาแจ้งความนะฮะ

ตอนนี้ก็รอผลการชนสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมาด้วยนะครับ